สวัสดีครับ
เอชยามิชัยมานะครับ เบนซ์พรชิตามาแล้วค่ะ

หยิบจับของใกล้ตัวแล้วมาจำนำที่เวทีนี้
ราคาดีๆ ไม่มีดอกเบี้ย
ในเกมรับจำนำ

เคยมีประสบการณ์โดนเพื่อนล้อบ้างไหมจ๊ะ?

พอเวลาผ่านไปนะสักพักหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า
อ้าวจริงๆแล้วปมฉันมันดีนะ
เพราะว่าเวลาที่คนนึกถึงนางเอกผิวดำ

เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราเล่นลิเกใช่ไหมล่ะ

เข้าโรงเรียนไปสวัสดีครับครูครับ

นั่นสะพายกระเป๋านักเรียนวางเว้ย ค่ะเอาแน่ คุณใครบอกว่าฉันเป็นกระเทยคุณใครบอกว่าฉันเป็นกระเทย ใครคะ นี่ไง ก็เราก็เป็นอย่างเนี้ย
แต่ว่าผู้จำนำของเราวันนี้ต้องบอกเลยว่า
ลูกเขาโดนล้อพี่เอ
แต่สาเหตุหลักๆเลยเนี่ยคือมาจากพ่อ

เขาว่าพ่อผมเป็นตัวประหลาด
เพื่อนๆเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ย

ถ้าผีมีจริง ก็ออกมาให้เห็นเต็มสองตาเลยดิ

เดี๋ยวท่านไม่พอใจพวกเราจะเดือดร้อนเอานะ
แค่เสียงตุ๊กแกแค่นี้จะไปกลัวอะไรเล่า
มาทำอะไรกัน
ไอเด็กพวกนี้ มีอะไรเหรอครับพ่อเสียงดังเอะอะโวยวายมีใครเอะอะโวยวายอะไรกันเหรอครับ ไม่
มีอะไรหรอกลูก ไปนอนต่อกันลูก อย่ามา ครับ
เห็นหน้าไอ้เด็กพวกนี้
ปังปัง ปัง ปังปังปังปัง อืม ไม่โดน

ปัง ปัง ปัง ปัง ปัง ปัง ปัง ปัง ปัง
จับตัวได้แล้ว โอ้ พ่อยอมแล้วลูก
พ่อยอมแล้วพลทหารต้าพ่อยอมแล้วครับ
เป็นไงครับพ่อต้าเก่งไหมครับ
เก่งลูกเก่งมาก พ่อจะส่งให้หนูเรียนสูงๆหนูจะได้เป็นทหารสมใจอยากเลยลูก
โตขึ้นต้าจะไปเป็นทหาร ปกป้องประเทศชาติครับ

พ่อก็รักลูกนะ ป้าลูกค่ำละอาบน้ำกินข้าวกัน
อุลายอับ
โอน้อยออก โอน้อยออก

เรียนเป็นไงบ้างลูกวันนี้
ก็ดีครับ ไปเรากลับบ้านกันเถอะครับ

ไม่อยากให้พ่อไปรับที่โรงเรียน
ทำไมล่ะจำได้ไหมตอนเด็กๆน่ะ

แล้วทำไมวันนี้ลูกถึงไม่อยากให้พ่อไปรับที่โรงเรียนล่ะ
รู้ไหมว่าพ่อเขาน้อยใจ
ก็เพื่อนๆอะ ชอบล้อต้าเรื่องหน้าตาของพ่อ
แล้วต้าอายเพื่อนเหรอลูก
ตา ถึงหน้าตาร่างกายของพ่อจะไม่สมบูรณ์แบบ
แต่พ่อก็เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบนะลูก
ต้ารู้ครับแม่ ว่าพ่อเป็นคนที่ดีที่สุดในชีวิตของต้า

แต่ที่ต้าไม่อยากให้พ่อไปรับที่โรงเรียน
ไม่ใช่เพราะว่าต้าอายเพื่อนนะครับ
แต่เป็นเพราะว่าต้าไม่อยากให้พ่อรู้ว่า
เพื่อนๆของต้าล้อพ่อเรื่องหน้าตาของพ่อ
ต้ากลัวพ่อเสียใจ
น่ารัก

ใช่แต่มันน้ำตาลื้นอีตรงเนี่ยที่พ่อเบะร้องไห้เนี่ย

มาเลยค่ะพี่คำจากจังหวัดเชียงร

ทำไมพ่อเกิดมาหน้าตาอย่างนี้อะไรเนี่ยกะ

ตอนแรกผมก็ไม่ไม่ไม่ไม่เห็นตัวเองนะ

แม้แต่กระจกยังส่องดูหน้ามันยังไม่มีเลยนะ

ตอนอายุประมาณสักสี่ห้าขวบนี่นะ
เพื่อนเพื่อนนี่จะโหลมันมนุษย์ต่างนมต่างดาวอะไรไม่รู้เขามั่วกันหมดอะ

พอดีมีหนังเนี่ยมาเล่นที่โรงเรียนเรา ค่ะ
เจ้าของหนังเนี่ยที่นั่นเขาก็ไปเห็นเราพอดีไง ค่ะ

พี่คำรู้จักไหม ไม่รู้จัก
สังทอง หน้ายังไงอะ ไปโชว์งานสองงานนี่แหละ พอดีพี่ๆเขาที่เป็นผู้หญิงนะ ไม่รู้จักค่ะ
เขาเขาเขาจะมีกระจก แล้วเราก็จับมาดูโอ้ ฮะ
เป็นยังไงเล่า
หันซ้าย แลขวา อันนั้นตัวเราเหรอ เอ๊ะ
ไม่เคยเห็นนะ
จนรู้ว่าเนี่ยตัวของเรา
แล้วพี่พี่คำรู้ไหมว่าเราเป็นแบบเนี้ยเขาเรียกว่าเราเป็นอะไร

ก็เหมือนพี่พึ่งเป็นเนี่ยโรคมันไม่ค่อยเกลอไงคุณ
แต่ศัพท์ทางการแพทย์เนี่ยมันมีนะฮะ
ถูกต้องครับนี่นะฮะไม่มี อ๋อไม่มีรูขุมขน

อันนี้นะความความทรมานของของโลกนี้คือคือตรงตรงนี้เลย
หมายความว่าหมายว่าถ้าร้อนมากๆเลย

จริงนะ จริงๆนะครับมันก็เป็นโรคหนึ่ง

อะ จะทำไงอะ ไม่เป็นไรเรามีครอบครัวที่น่า
ใช่แต่คุณจะรวยได้ด้วยผู้หญิงคนนี้แหละครับ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ

ได้ภรรยาสวยจังเพราะคุณทำบุญด้วยอะไรจ๊ะ?

ก็ไม่ได้ดูที่หน้าตาค่ะ

น่าจะสองคนพร้อมกันนะคะ

แนะนำว่าเขาเป็นชาวเขา
เขาเป็นชาวเขาอยู่บนเขาส่วนเรา

อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ล่าง เนี่ยเนี่ย

แล้วปีนเขาไง ปี

เป็นบางครั้ง อุ้ย
พอดีเขาเขาลงมาทำงาน ครับ

แล้วลูกเป็นเหมือนพี่เขาไหม โอ้ย

พ่อยังไงลูกก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ว่ามาออกมาเป็นมะละกอหรือเป็นมะม่วง ขอเชิญพบกับน้องกีตาร์กับน้องซีโมน เฮ้ย เฮ้ย เนี่ย เฮ้ย พ่อเป็นมะละกอหรือเป็นมะม่วง มะม่วง มะม่วง
อายุ สิบเจ็ด แล้วครับ ซิโมนล่ะ สิบค่ะ

แต่ว่าคุณพ่อบอกว่าตอนคลอดออกมาเหมือนพ่อ

มันเป็นไงลูกหนูเขาบอกเหมือนเหมือนเราตรงไหน

แล้วก็หน้าแหลมๆเหมือนกับมนุษย์ต่างดาวอะ

กายล่างกาย ล่าง กายล่างกายล่างมันเป็นอย่าง กาย ล่าง

คือคุณพูดว่าพัฒนาร่างกายดีกว่าไหมฮะ

ถ้าคุณพูดว่าลูกคุณกลายร่างเนี่ยนะฮะ

เราเปิดป๊อกโอ้โหตกใจปุ๊บเลย
ก็คิดในใจเออว่านี้แหละลูกกูลูกกู
ได้กูมาเต็มเต็ม
โฆษณาสรรพคุณข้างขวดเต็มที่ โอ้โห
หนูย้อนไปสมัยเด็กลูกที่หนูไปโรงร่ำโรงเรียนเนี่ย

น้อยใจหรือเราโกรธหรือเรารู้สึกว่า
น้อยใจนี่มันก็มีบ้างครับบ้างแต่ไม่อยากจะให้พ่อรู้ครับ

เป็นพ่อคนหนึ่งของผมไปแล้ว อืม เป็นเรื่องน่ารักนะเรื่องนี้นะ ไอ้ตัวนี้เลยลูกหนูไปโรงเรียนมีไหมมีไหม ไม่มีครับมีแต่ชมนะ ชมว่าไงลูกชมว่าไงลูก เฮ้ยพ่อเป็นดาราโอ้โหอยากเป็นบ้างอะ

มีอะไรอยากจะบอกกับพ่อที่แสนดีที่เหน็ดเหนื่อยสู้ชีวิตเพื่อเรา
ป่อเท่าแล้วเนาะป่อก็อายุนักละ

ครับ คือปอกินอย่างสม่ำเสมอเนอะ

นี่คือหัวใจผมนี่คือหัวใจผม

ไปลูกไป ไปลูกไปนั่งเชียร์คุณพ่อนะลูกไป ครับ

ความรักของพ่อลูกคู่นี้นะคุณแม่คุณพ่อจ๋า

เป็นพ่อที่สมบูรณ์แบบจริงและเป็นพ่อต้นแบบนะฮะ
วันนี้พี่คำอยากได้เงินไปทำอะไรเอ่ย อืม เป้าหมายของพ่อแม่เนาะ
เราก็อยากได้เงินมาเป็นการศึกษาเล่าเรียนให้ลูก
ค่ะ และของที่พี่คำนำมาจำนำกับทางรายการในวันนี้คือ นะฮะ ชุดชาวเขาเผ่าอาคาครับ
เผ่าอาขาก็คือเผ่าของภรรยาคุณคำนี่แหละครับ
แต่คนที่ซื้อชุดนี้ให้นะครับก็คือเจ้าต้าลูกชายสุดหล่อ
เห็นสภาพไม่เอี่ยมแบบนี้นะครับ แววๆมาว่าชุดนี้มีอายุเกือบ สิบ ปีกันเลยทีเดียว
ด้วยการตัดเย็บเนื้อผ้าและลายปักของชุดนี้บวกกับการเก็บรักษาเป็นอย่างดี
โอ้โห อยากรู้สักจริงๆเลยมหาชนเขาจะให้ราคา

โอ้โห ทำไมต้องเป็นชุดชาวเขาเผ่าอาข่า
ภรรยาหรือว่าเมียเนี่ยเป็นอาขา
แล้วชุดนี้คือดูสภาพนี่คือเพิ่งซื้อเมื่อวานเลยใช่ไหม
ครับโอ้ไม่ใช่ครับ ไม่มัน
แบบเหมือนเพิ่งเพิ่งแกะออกมาเลยอะพี่

ซึ่งเป็นของขวัญของลูกชาย

เหมือนกับว่าเรามาร่วมเป็นอาขาด้วยกันเสียอย่าง นี้ ค่ะ อ๋อ

วันละสิบบาทยี่สิบบาทถ้าไม่ได้กินขนมครับ

แล้วราคาชุดนี้คือเท่าไหร่ครับ

ซื้อตอนอายุเท่าไหร่ลูกตอนนั้นหนูกี่ขวบ

ขวบเนี่ยครับ เก็บเงินนะเบน

ขวบเก็บวันละสิบบาทสิบห้าบาท

ชื่นใจทำไมชุดถึงใหม่

เซ็ตของเขาเลยเนี่ยเหรอลูกเหรอหนูเซ็ต

ปักหมดครับปักปักหมดเลย ปักหมดเลยค่ะ
ใช้มือปัก ครับใช้มือปักหมดเลย
เราเห็นราคาพันห้าแล้วปักมือ
แล้วก็ต้องบอกว่าชุดนี้เป็นสิ่งสำคัญแทนใจของลูก

ว่าราคามหาชนจะอยู่ที่เท่าไหร่คะ
ชุดชาวเขาก็ยังดูดีอยู่นะคะ

ก็ว่าน่าจะให้ในราคา เก้าร้อย บาทค่ะ

งานตัวนี้มันละเอียดแล้วก็ดูดี

พี่ขอเป็นที่ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทละกันค่ะ

ผมเห็นการตัดเย็บเห็นทุกอย่างแล้ว
ผมให้ไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เผื่อต่อด้วยครับ
ชุดนี้เป็นชุดชาวเขาน่าจะทอมือด้วยล่ะ
ชุดนี้พี่ให้ไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อย บาทค่ะ

เพราะมันเป็นลายโบราณผสมลายสมัยใหม่
ถ้าเป็นลายโบราณจริงมันจะอยู่ประมาณสองหมื่นขึ้น

ทีหน้าทีหลังนะมีของอะไรที่คนเอามาจำนำนะ
เธอเอาไปให้ตะกลุ่มนี้ตีราคา

และเป็นครั้งแรกที่เราได้ยินราคาที่ให้มาเนี่ยมากกว่าราคาที่ซื้อ
เออ ของดีมีอยู่จริงครับ
ราคามหาชนที่เฉลี่ยมาแล้วนะคะ

หกร้อย บาท เฮ้ย แต่ไม่ได้
คุณมาเกมรับจำนำของเราทั้งที
ค่ะ โอ้ยพันหกก็ยังน้อยเกินไป
ถ้าอยากรู้ราคาจากทางรายการเราเชิญประจำที่ครับ
และนี่ก็คือชุดชาวเขาเผ่าอาขานะครับ
ที่มีคุณค่าทางจิตใจของพี่คำมากเลย
เพราะว่าเป็นเสื้อผ้าเป็นชุดเก่งก็ว่าได้
ที่ลูกชายภูมิใจแล้วก็เก็บเล็กผสมน้อย
ซื้อมาเป็นของขวัญให้กับคุณพ่อนะครับ
มาดูราคาจากทางรายการของเราในวันนี้
ว่าราคาจำนำอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
น่าดูเลย เท่าไหร่คะ โอ้ย สี่พันเจ็ด

ถ้าพอใจในราคา สี่พันเจ็ดร้อย บาท
ขอเชิญพี่คำจำนำครับ

และตอนนี้นะคะที่ทำนะคะ
นี่ยังน้อยนะพี่เอ ช่วงหน้ายังมีเงินให้สะสมอีกเพียบเลยนะคะน้อยอะสิ
แต่ว่าจะสะสมไปได้เท่าไหร่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาค่ะ
เวลาพี่คำไปเล่นตลกเล่นกับใครคะ?

นะจ๊ะนะจ๊ะ
เดือนหนึ่งมีงานเยอะไหมพี่คำ
ระบาดเยอะนี่ก็ไม่มีเลย

กับเบนซ์ก็ไม่มีเลย นั่งกันอยู่นิ่งๆ
เกมรับจำนำ
สู่ช่วงที่สองของรายการเกมรับจำนำ

ผู้จำนำไม่ต้องเอาเงินจำนำมาคืน

โดยเราจะมีคำถามถ่ายของทั้งหมด สี่ ข้อ

รับของจำนำกลับบ้านไปเลย
และรับเงินรางวัลข้อละ ห้าพัน บาท
รวมเงินรางวัลสูงสุดในรอบนี้

นี้นะคะเราอยู่กับผู้จำนำนั่นก็คือพี่คำนั่นเองนะคะ

เป็นชุดชาวเขาเผ่าอาข่ามาจำนำกับทางเรา
ซึ่งตอนนี้พี่เขาก็มีเงินอยู่ในกระเป๋าแล้วเรียบร้อย สี่พันเจ็ดร้อย

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งค่ะ
พี่คำเนี่ยคุณแม่คุณพ่อที่เพิ่งเปิดมาเจอในตอนนี้
เขาเป็นโรคสังทองใช่ไหม

แล้วโรคสังทองมันเป็นยังไงนะซึ่งผู้ป่วยจะเป็นยังไงนะลูก
เมื่อกี้นี้ที่คุยกันก็คือไม่มี ไม่มี ต่อมเหงื่อ ต่อม เหงื่อ

แล้วเวลาอากาศร้อนหรือเวลากินอาหารที่มันเผ็ดๆหรือออกกำลังกายเนี่ย
ส่วนใหญ่ก็จะทำให้เราร่างกายอุณหภูมิสูงขึ้น
คนปกติอะเขาจะเหงื่อออกกันกินเผ็ดเหงื่อแตกร้อนมากเหงื่อแตก

เราต้องรู้ตัวเองเลย ไปรับจ้างเกี่ยวข้าวอย่าง อืม อ่าอ่า
แถวบ้านนอกเนี่ยผมจะรู้เลยว่าที่แอ่งน้ำมีที่ไหน
ถ้าเราทำงานปุ๊บเรารู้รู้กำหนดเราแล้วไม่ไหวแล้ว

ต้องรีบไปที่แอ่งน้ำแล้วเอาน้ำเข้ารดตามเนื้อตัวเปียก

คือให้มันโดนความเย็นเข้าไปบ้างในร่างกาย

พี่ไม่เคยเป็นลมแต่พี่เคยเป็นแรง
เคยได้ยินเป็นลมเป็นแล้งเออแต่มันแปลว่าอะไรเนี่ย
คือเหม็นเนี่ยก็แรงตายอะไรอย่างนี้

คุยกันถึงเรื่องเหงื่อเนี่ยนะครับจริงแล้วมันคือคำถามนะฮะ
คำถามถ่ายของข้อที่หนึ่งถามว่า
สำนวนเหงื่อตกกีบมีความหมายว่าอะไร
ข้อหนึ่งเหนื่อยมาก
ข้อสองแทร่งเหนื่อย

เหงื่อตกกีบ

เมียตกกีบอะงีบแก ถ้าจะเหนื่อย อ่า
ข้อหนึ่งเหนื่อยมาก ข้อสองแสลง

คล้ายๆภาษาเหนือครับเหงื่อตกกีบกีบนี่คล้ายๆว่ากีบ
เหนื่อย อ๋อหมายถึงตกตรงเนี้ยเหรอ ตก

ตอบแล้วนะคะข้อหนึ่ง
เหนื่อยมากค่ะ เป็นคำตอบที่
จัดไปตามใจลูกเลยล่ะครับสำหรับคำตอบนี้

และได้สะสมเงินรางวัลตั้งแต่ข้อแรกกันเลยหรือเปล่า

เลย สะสมไปก่อน ห้าพัน นะถ้าถูกข้อแรก ถูกไหม ถูกค่ะ
น้อยออกมาอย่างนี้
มากนะสำนวนนี้นะไม่ค่อยได้ยินแล้ว

เหงื่อตกกีบนะฮะสำนวนนี้มีความหมายว่าเหนื่อยมาก
โดยเล็บเท้าสัตว์บางชนิดนะฮะ
เช่นม้าเรียกกันว่ากีบนั่นเอง
เหงื่อตกกีบนะ ก็คือเหงื่อของม้า
เขาเปรียบเทียบเหงื่อของม้านะคะที่ไหลออกมาท่วมเลย
แล้วก็ไหลลงไปถึงกีบเลย
เปรียบเสมือนคนที่ทำงานหนักมากๆจนเหงื่อออกเยอะมากๆ

อย่างเช่นพี่สองคนเนี่ยทำงานกันเนี่ยยืนอยู่เนี่ย
เหงื่อตกกีบอยู่

ตอบถูกหนึ่งข้อรับไปก่อนเลย ห้าพัน บาท
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สองครับ
พิมพ์ใจเป็นชาวอาขานะครับ

แสดงว่าพิมพ์ใจก็มีภาษาชื่อตั้งแต่
ค่ะตั้งแต่เกิดมีว่ามีตี้ค่ะ

อ๋อ พี่คำพี่พิมพ์ แล้วก็เด็กๆลูก ครับ

โอเคดูดูอาจจะเคยผ่านตามาบ้าง อะไรนะ

เป็นชาวอาข่าที่เรียนจบปริญญาตรีในเมืองนะคะ
แต่ว่ากลับไปบ้านเกิดเพื่อใช้ชีวิตอยู่บนดอย
ก็นำเสนอการใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์

ยอดวิวนี่คือหลักล้านแล้วนะ
อาบูซูลูภาษาอาขาแปลว่าอะไรรู้ไหมคะ?

เข้าสู่คำถามไถ่ของข้อที่สองถามว่า

ชื่อมิวสิกมีที่มาจากอะไร
ข้อหนึ่งเป็นนักร้องประจำโรงเรียน
ข้อที่สองหน้าคล้ายนักร้องวงเกิร์ลกรุ๊ป
วง girl group มีวงมีวงหนึ่ง
อย่างเช่น บี เอ็น เค สี่สิบแปด

หรือว่าเป็นนักร้องประจำโรงเรียน

ข้อหนึ่งเป็นนักร้องประจำโรงเรียนครับ
ข้อหนึ่งนะคะเป็นนักร้องประจำโรงเรียนค่ะ

พี่คำก็ยังได้รับแรงสนับสนุนจากครอบครัวเหมือนเดิม
เมื่อลูกชายเขาพร้อมใจกันสักขนาดนี้
คนเป็นพ่อก็ไม่กล้าขัดละครับ

ให้ชุดอาขากลับบ้านไปเลยครับพี่ขาว
ขอให้ถูกนะ

โอ้โห มากอดลูกมาก
ชื่อจริงเนี่ยนะคือสุธาทิพย์นะ
แต่ว่าตอนเรียนมปลายเนี่ยได้เป็นนักร้องประจำโรงเรียนไหม
แล้วเพื่อนเนี่ยก็เลยตั้งชื่อให้ใหม่เลย

เฮ้ยนักร้องกับดนตรีมันคู่กันนะ

เหมือนจะไม่รู้แต่ตอบถูกไปแล้ว๒ข้อนะคะ

หมื่นบาท ที่สำคัญที่สุดคือ
ไถ่ของสำเร็จ

เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สามครับ
นอกจากทำไร่ทำสวนแล้วนะคะ ตอนนี้พี่คำ
เล่นตลกด้วยเนาะ เวลาพี่คำไปเล่นตลกเล่นกับใครค ครับผม
รู้ตัวว่าพี่เป็นลิเกหรือพี่เป็นตลก คุณเข้าไป search ในวิกิพีเดียได้ เลย ชื่อชยามิตรชัยไปติดตลกอยู่แล้วค่ะตอนนี้ ค่ะ ว่า
เข้าสู่คำถามเลยดีกว่าเขาก็แต่งเพลงได้ร้องเพลงได้นะครับ
คำถามถ่ายของข้อที่สามถามว่า
โน้ตเชิญยิ้มกับเป็ดเชิญยิ้มเคยออกอัลบั้มร่วมกันในชื่ออะไร
ข้อที่หนึ่งคนไม่ใช่หมา
ข้อที่สองคนไม่ใช่แมว

ลูกเกิดไม่ทันคำนี้ลูกใส่ ลูกใส่ หัวอันนี้ลูกเกิดไม่ทันละ

ข้อที่สอง อ่าข้อที่สอง อ่าสองสองเลย

คนไม่ใช่หมา คนไม่ใช่แมว เออเอออันไหนอันไหนน่าจะเป็นกว่ากัน
เออ ตอบว่า ตอบว่า ข้อที่สองครับคนไม่ใช่แม่ แม่ ตอบมาแล้วนะคะข้อสองคนไม่ใช่แมวค่ะ เป็นคำตอบที่ แฟนๆตลกอาจจะคุ้นกันดีนะครับว่าคนไม่ใช่อะไรกันแน่เพราะคำ
ฮิตกันอยู่ช่วงหนึ่งเลยนะครับ จะหมาหรือแมวจะ
แจวหรือจอด มาฟังเฉลยพร้อมๆกันเลยครับ
อันนี้คนไม่ใช่แมว

อานโลก็เขียนบอกคนน่ะไม่ใช่แมว
นะฮะวางแผงเมื่อปี
เมื่อปี๒๑๓๘

บาทแล้ว เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่เลยครับ
ครับผม โอ้อิจฉาเขา

ทางเหนืออากาศก็ดีภูเขาเหล่ากาดีมาก
บอกมันเย็นแล้วโดยเฉพาะเชียงราย
แล้วเขานิยมปลูกอะไรกันบนนั้นกาแฟ

แถวบ้านเราปลูกไหมกาแฟปลูกไหม

กินบ้างค่ะบางทีบางครั้งก็กินค่ะ
แล้วเราเองเราก็เป็นคนดื่มกาแฟนะพี่เอ

กาแฟร้อน ไม่ใส่น้ำตาลไม่ใส่นี่

เออไม่ใส่นมไม่ใส่น้ำ

ขาดกันไปไหนไม่ได้เลยค่ะ

วันดีๆเริ่มต้นที่กาแฟและแกนะ

นี่ไงโอ๊ย
อ้อนคนดูกันน่าดูเลย นะคะ
มันเป็นคำถามเกี่ยวกับกาแฟนี่แหละพี่คำจ๋า
เข้าสู่คำถามถ่ายของข้อที่สี่ถามว่า
เมนูกาแฟขึ้นชื่อของชาวเวียดนาม
คือกาแฟผสมกับสิ่งใด
ข้อที่หนึ่งไข่แดง
ข้อที่สองน้ำมะพร้าว

เพราะจากที่แน่ๆคือแม่ลูกของลูกอยากกินกาแฟนะ
แต่ก็ไม่เคยใส่สองอย่างนี้ไม่เคยใส่เลย

ไข่แดงเป็นไปได้ไหมใส่กาแฟ

ตอนที่เธอ แต่น้ำมะพร้าวกับกาแฟนี่ธรรมดา

คุณพ่อผลักภาระให้ทางนู้นวิเคราะห์ คุณพ่อไม่คิดอะไรเลยอะคุณล้อตอบอย่างเดียวอะ สังเกตอะไร
ข้อแล้วนะผลักอะ อ่า แต่ดีนะน่ารักดีชอบอะ ทุกข้อทุก ข้อเลย ช่วย
กันไงเป็นครอบครัวอะไรอะไรตอบเลย ข้อที่หนึ่งครับไข่ แดงครับ อย่า
นานสิคุณ ตอบมาแล้วนะคะข้อหนึ่งไข่แดง

คำตอบที่ แหมโดนพิธีกรอำกันซะ
จนไปไม่เป็นเลยล่ะครับพ่อใหญ่คำแต่ก็ตอบมาแล้ว

ป๋ากันไปเลย
ให้โชคดีนะคะ ถูกครับ
กาแฟไข่เวียดนามเนี่ยนะครับ
เป็นเครื่องดื่มรสชาติแปลกใหม่
ที่ใช้ไข่แดงเนี่ยตีกับน้ำตาลทรายนะฮะ
หรือนมข้นหวานจนขึ้นฟูเป็นฟองครีมเหนียวนุ่มมาก
แล้วก็เติมส่วนผสมอื่นลงไปตามสูตร
ก่อนที่จะนำไปโปะไว้ด้านบนของกาแฟ
ซึ่งกลายเป็นเมนูกาแฟยอดฮิตในหมู่คนเวียดนาม
นี่แหละนะคะก็เป็นคำตอบที่ ถูกอะ
เพราะฉะนั้นนะคะสี่ข้อตอบถูกหมดทั้งสี่ข้อรับไปเลย สองหมื่น บาท
กันเลยดีกว่าเนาะมือกำลังขึ้นเลยนะคะ
พี่ว่าไม่ใช่แต่พ่อคำหรอกนะ
คนทางบ้านพี่ก็ว่าเขากำลังดวงขึ้นเหมือนกันนะตอนนี้
ล้อล้อเราอย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะคะ เพราะว่าเราจะจับมาเล่น
มกันเลย แต่ว่าตอนนี้เราไปไถ่ของจำนำให้คนทางบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ ไปเลยครับ และในวันนี้เราขอไถ่ของให้กับคุณอมรรัตน์จากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับ คุณอมรรัตน์ได้นำนาฬิกา
ไปจำนำไว้ สอง เรือน มูลค่า สองพันแปดร้อย บาท เพื่อนำเงินไปดูแลลูก ซึ่งคุณอมรรัตน์ได้จำนำไว้ สอง ปีแล้วครับ ทางรายการเล็งเห็นถึงความจำเป็นของคุณอมรรัตน์

หากอยากให้เราถ่ายของที่ติดจำนำให้ฟรีๆแบบนี้
หรือทางจดหมายตามกติกาที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยครับ

ยินดีด้วยครับยินดีด้วยจากใจจริงเลยนะ
ตอนนี้เนี่ยถ้าพี่ทำสามารถเล่นเกมในช่วงตั๋วจำนำโชคตอนนี้ได้นะคะ
หมื่น บาทจะเพิ่มอีกเท่าตัวเป็น สี่หมื่น บาท

แต่ว่าจะเป็นเกมอะไรกติกาเป็นยังไงไปชมค่ะ
และตัวจำนำในวันนี้จะนำโชคด้วยเกม
ปิงปองสะเทินน้ำ
ผู้จำนำจะต้องเป่าลูกปิงปองสะเทินน้ำในแก้ว

หากระหว่างทางเกิดทำลูกปิงปองหล่นไว้ที่แก้วไหน
ทางเราใจดีครับ ให้เริ่มใหม่กันที่แก้วนั้นไปเลย
หากทำสำเร็จภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
รับเงินรางวัลเพิ่มไปอีกหนึ่งเท่าทันทีเลยครับ
เกมนี้มีคนทำสำเร็จหลายครั้ง

เพราะฉะนั้นเกมนี้ไม่น่ายากสำหรับพี่

ลมออกง่ายดี โอ้ไม่ได้ ลมออก
แต่ว่าจะลงหรือไม่ลงก็อยู่ที่ลมอีกทีแล้ว

นึกเอาไว้นะพี่คำทำเพื่อครอบครัวนะครับ
หลายคนมายืนให้กำลังใจนะ

นะขอให้โชคดีนะครับ

ค่ะ

ลูกใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่ลูกใหม่
ลูกใหม่ลูกใหม่

ไปลุกไป ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
เร็วเร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ค่อยๆเดี๋ยวนะล็อกไว้ เร็วเร็ว เออ เออ
ค่อยๆค่ะค่อยๆ ขึ้นใหม่

เร็วเร็ว

มันสะใจพ่อคำเขาจริงๆ
ฝีปากพลังลมแม่นยำมากบวกกับแรงใจจากครอบครัว
ทำให้เกมนี้พ่อคำเป่าปูด
สปีดเต็มที่ไม่มีถอย
ช่วงหน้ามาฟังพี่เอเฉลยกันว่าเวลา ร้อย วินาทีจะทันหรือไม่

เกมรับจำนำ
เราอยู่กับคำผู้จำนำจากเชียงรายที่หอบเอาชุดชาวเขามาจำนำ
เพื่อต่อทุนสำรองให้กับอนาคตของลูกๆ
และรายการเราก็ไม่ทำให้ผิดหวัง มอบเงินจำนำให้ไปก่อนเลย สี่พันเจ็ดร้อย บาท

จากการตอบคำถามไถ่ของสะสมเงินไปเต็มๆครับ สองหมื่น บาท
และก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดง่าย
แม้จะต้องเจอกับเกมปิงปองสะเทินน้ำก็ไม่หวั่น
เคลียร์ฉลุยแข่งกับเวลาด้วยความเร็ว
และก็อ้าปากด้วยความสะใจเลยล่ะครับ
เฮ้ย มันต้องเป็นการทำลายสถิติครั้งใหม่ของรายการเราแน่ๆเลยอะ
ใช่ คุณเก่งมากค่ะ
ฟันไม่ดีก็ดีอย่างนี้แหละ

ถ้ามานะบอกผู้รับจำนำถอดฟันปลอมออกถอดฟัน
ปลอมออก เอาดูเวลาดีกว่าพี่เอ ดูเวลา กัน ใช่ หนึ่ง

ถ้าไม่เกินนี้นั่นหมายถึงภารกิจนี้พี่คำทำได้
ลุ้นกันว่าพี่คำจะทำได้หรือไม่ได้ครับ
ถึงเวลาที่คำและครอบครัวรอคอยแล้วล่ะครับ
นาคตของลูกพ่อคำจะสร้างให้เอง
แต่จะสวยงามหรือไม่พี่เอเท่านั้นครับที่จะเป็นคนให้คำตอบ
จะสามารถพิชิตเกมภายในเวลา หนึ่งร้อย วินาที
และคว้าเงินสี่หมื่นบาทไปได้หรือไม่
มาช่วยเชียร์พร้อมๆกันเลยครับพี่น้อง

หกสิบ
วินาที โอ้ ดี

อันนี้คือทำลายสถิติตั้งแต่ที่เคยเล่นเกมมาเลย
พี่คำซ้อมได้ดีมากเลยนะครับ

ว้ายว้าย
อย่าพูดอย่างนี้สิ วันนี้
ค่ะพี่คำทำสำเร็จแล้วนะคะ

เงินจำนำตอนแรกอีก สี่พันเจ็ดร้อย บาท

บา โอ้โห ท ที่สำคัญเลยนะพี่เอไถ่ของสำเร็จ

เงินจำนวนนี้มีความสำคัญกับครอบครัวเราอย่างไรบ้าง
เป็นการศึกษาให้กับลูกๆ

ขอบคุณครอบครัวด้วยครับ

ไปนั่งชื่นชมยินดีกัน
และวันนี้ต้องขอขอบคุณกองสลากพลัส
ท พบกับเรานะคะเกมรับจำนำได้ใหม่นะคะ
เราเปิดทำการค่ะทุกวันอาทิตย์เวลาหกโมงเย็น

วันนี้ผมชายามิชัยและเบ้นพรชิตาลาไปก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

ออกไป ตัวเหม็นมาก

ไอ้เนี่ยมันสติไม่ค่อยดี

เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่สำหรับครอบครัวฉัน

ครับ โอ้ โห ชาวบ้านเขาว่าไง บ้าง
เฮ้ย ไอ้บ้ากับไอ้บอมันแต่งงานกันเว้ย
ของที่พี่บัตรเอามาจำนำในวันนี้
คือ เครื่องมือช่างครับ

เกมรับจำนำ